ไปดูความคืบหน้าของการไปเจอศพพระที่ถูกฆาตกรรมอยู่ใต้เสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ข้างเถียงนา
คุณผู้ชมที่ขอนแก่นล่าสุดยืนยันแล้วว่าเป็นศพของพระวินัยหรือว่าพระแหล่จริง
แต่ว่ายังตามจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุไม่ได้ยังไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำนะครับ
จากเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านไปพบศพพระถูกฆาตกรรมที่โคนเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทุ่งนาตรงข้ามกับบขสขอนแก่นแห่งที่สาม
ในพื้นที่บ้านกุฎกว้างหมู่สิบสองตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองที่ขอนแก่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
สืบไปสืบมาก็พบว่าผู้ตายนั้นคือพระวินัยหรือว่าพระแหล่หลวงตาแหล่ครับอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกุลนะครับเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
มีการเรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งรัดคดีพร้อมกับบอกว่าขอเวลาทำงานหน่อยและเชื่อว่าสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ทางด้านนางทองภูล ลาชารีอายุหกสิบเก้าปีก็มีการเดินทางไปพบกับตำรวจ
เดินทางไปพบกับพันธุ์ตำรวจเอกปรีชามเร่งสาริกิจนะฮะเป็นผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น
ยืนยันว่าศพที่พบนั้นคือศพของพระแหล่หรือว่าพระวินัยหรือว่าชื่อเล่นคือในเขียด
เป็นบุตรชายของตัวเขาเองจริงนะฮะก็คือลูกชายไปบวชนั่นแหละนะฮะ
แม้ว่าสภาพศพนั้นจะคล้ำดำมีหนอนชัยจนจำไม่ได้แต่เขาจำว่าเนี่ยลูกเขา
เขาจำได้แน่ว่าคือลูกเขานะฮะขณะที่นางสำรองกลางวงอายุหกสิบสามปี
เป็นอาของพระวินัยก็บอกว่าพระวินัยเนี่ยบวชมาเจ็ดแปดปีแล้ว
จากนั้นก็ออกทุดงไปนานทีจะทุดงกลับไปเยี่ยมพ่อที่บ้าน
เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ แต่ละครั้งที่กลับไปก็จะมีพระสงฆ์รูปอื่นตามมาด้วย สามสี่ รูป
แต่หลังจากทราบข่าวว่าพระวินัยถูกฆ่า นะในหมู่ญาติพี่น้องก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนใกล้ชิด
ซึ่งน่าจะเป็นคนที่อยู่แล้วก็ตามพระวินัยนั่นแหละนะครับไปฟังเสียงญาติญาตินะฮะ
ล่ะจำแนวจำได้เท่านั้น แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นจำหน้าตาได้เบิด ย้านแม่นซุมพระนำกันน่ะ แล้วทีนี้มันเกิดจากสาเหตุหยังล่ะ?

คาดเดาก็คิดว่าผิดกันนั่นแหละ
นั่นหมายความว่าพ่อเขามีลูกตอนอายุยี่สิบนะ
เพราะอายุพ่อเนี่ยหกสิบเก้าอายุลูกเนี่ยสี่สิบเก้านะครับ
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสพเมืองขอนแก่นลงพื้นที่ไปตรวจจุดเกิดเหตุแล้วก็มีการแบ่งกำลังกัน
เท้าแบบเรียงหน้ากระดานปูพรมเลยตั้งแต่ริมถนนเลี่ยงเมืองตรงข้ามกับบขศ
ไปยังต้นมะขามยักษ์นะแล้วก็บริเวณใกล้เคียงระยะทางสักประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยเดินเท้าไป
สิ่งที่พบมากที่สุดในการเดินปูพรมครั้งนี้คืออะไรรู้ไหม
ขวดเปล่าของพญานาคกับยาแก้ไอเสือสิบเอ็ดตัว
ก็คือมันเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้มืนเมาอะนะ
ชุดหนึ่งพอตกเย็นก็เปลี่ยนเป็นผ้าเหลืองอะไรแบบนี้

เออแต่สุดท้ายแล้วก็พิสูจน์ว่าเป็นพระสงฆ์จริง
เป็นพระวินัยนะฮะนอกจากนี้ยังพบแผ่นไม้
ซึ่งเป็นไม้ปูพื้นความหนาสักหนึ่งนิ้วยาวหนึ่งเมตร
มีคราบเลือดติดอยู่ที่แผ่นไม้จำนวนมากด้วย
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเพื่อไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝง
เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของพระวินัยนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเป็นผู้กำกับการสภเมืองขอนแก่น
บอกว่าตอนนี้นะรู้ตัวคนที่เกี่ยวข้องกับการมรณภาพของพระวินัยแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้
ก็จะมีการเชิญตัวคนที่เป็นบุคคลต้องสงสัยมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ